คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่สาวฮอตคนนี้กันหน่อยดีกว่า
อิงฟ้าวราหา
ตั้งแต่มงลงหัวมาปีนึง
มีวันไหนบ้างไหมที่เขาหยุดพักไม่รับงานเนี่ย
งานแบบไปไวจริงแล้วบอกเลยว่ารับทรัพย์ความปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่

ทัวร์คอนเสิร์ตไปเลยครั้งนี้เป็นอเมริกาครั้งแรกในชีวิต
ฟ้าบอกแล้วตื่นเต้นสุดเพราะว่าถือว่าเป็นประเทศในฝัน
อยากไปมาตั้งแต่เด็กนอกจากจะไปทำงานแล้ว
อาจจะขอโอกาสนี้ค่ะพักผ่อนหย่อนใจ
เอาให้มันคุ้มค่าเหนื่อยไปเลยจ้า
ทุกครั้งที่เวลาเราไลฟ์โซเชียลตอนนี้

แต่ละที่แต่ละรัฐอะไรเงี้ยที่เราจะไปค่ะ

เป็นประเทศในฝันของหนูเลยก็ว่าได้ค่ะ
ก็มีโอกาสได้ไปแล้วไปในรูปแบบของการทำงานด้วย

อาจจะแบ่งเวลาไปพักผ่อนบ้างเหมือนกันเนาะ

ชีวิตเขาปังจริงคุณผู้ชมค่ะ

จากว่าความไม่พร้อมในหลายด้านอะไรก็ว่ากันไป
แต่ก่อนหน้านี้อิงฟ้ากับพีพีเขาเคยมีโอกาสเจอกันมาแล้ว
งานนี้อิงฟ้าแอบเมาส์ความน่ารักของน้องพีพีมาด้วยจ้า

เราไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาแบบงานเยอะแฟนคลับเยอะ
เพราะว่าแบบเราเองเจอน้องแบบเวลาที่เราไปเวิร์คช็อป

ว่าพี่ฟ้าขอซบหน่อยพี่ฟ้านอนอยู่แบบนอนตักคืออะไร
คือเขามีความน่ารักเหมือนเด็กเลยอะไรอย่างนี้เราก็เอ็นดูเขา
คนหนึ่งก็ฮอตระดับประเทศอีกคนนึงก็ฮอตระดับประเทศ
แล้วมาเจอกันสองคนผัดกันตกความน่ารักทั้งคู่
แต่น่ารักจริงทั้งคู่เลยนะคุณผู้ชมนะ